เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะเออนี่เรื่องนี้เห็นไหม
น่ารักทีเดียวนะคะสำหรับฟิล์มใบเฟิร์นค่ะ
แต่ว่าต้นสังกัดขอดันคู่นี้แหละนะคะ
แถมจัดคิวให้ออกงานกันค่ะคู่กันนะคะลืมบีน้ำทิพย์ที่มาคนเดียว
ตายงานนี้ใครลืมใครกันแน่นะจ๊ะ

ที่ว่าสนิทกันมากสไตล์พ่อแง่แม่งอน
ขนาดมางานยังแซวกันสนั่นเลยนะ

มีได้ชมปีหน้าครับได้ชมปีหน้า ไม่เบื่อกันนะคะไม่เบื่อ
เบื่อไหมคะ ผมมันไม่เคยเบื่อเขาแต่เขาเบื่อผมหรือเปล่า

แต่พี่พีก็มาทิ้งพี่พีได้ไงคะ

ใช่ครับคือปีหน้าจะได้ชมทั้งละครผมคู่กับพี่บี